เคสของคุณแม่เนี่ย มันเป็นเคสที่ผมจริงๆแล้วมันก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
คือไปเสนอตัว แล้วก็มีข้อคอรหาว่าผมเป็นคนของตำรวจส่งมา นะครับ อืม อ่า
ซึ่งอันนี้ผมขอชี้แจงเลยได้ไหมฮะ เป็นอย่าง นี้ครับอ่าเลยฮะ อะค่ะเชิญค่ะ
คือคดีของคุณแม่แตงโมเนี่ยผมเองเนี่ยมีคุณแม่ซึ่งมีลูกสาวสองคน
อันนี้ผมขอย้อนนิดนึงแล้วก็ลูกสาวของคุณแม่ผมนี่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
แล้วคุณแม่ผมก็ได้เงินเสียเซี่ยวแล้วก็ไม่ได้รับความยุติธรรมเท่าไหร่
อันนั้นนานมาแล้วแต่ผมยังยังเด็กๆอยู่ แล้วพี่สาวผมก็มาเสียต่อ ครับ
ซึ่งพี่สาวก็เป็นสาวแล้วช่วงนั้นนะครับผมก็โตแล้ว

แล้วผมมาเห็นคดี ดูคดีผมผมผมเห็นเลยว่าเอ๊ะ ผมก็จินตนาการแล้วว่ามันน่าจะเกิดอะไรขึ้นในเรือ อืม
นี่ตามนิสัยทนายความพอดีผมเพิ่งได้ตั๋ว ทนายความ สองสี่หกหนึ่งทับสองห้าหก
เพิ่งได้ปีกว่าเกือบจะเข้าสองปี
เห็นข่าวเห็นคดีแล้วจินตนาการเลย
ด้วยด้วยความที่เราชอบอาชีพนี้ซึ่ง
ซึ่งผู้เสียหายที่ที่ที่เคยทวงถามผม
ผมก็เนื่องจากผมเคยไปรับคดีมา

ว่าทนายกฤษณะเนี่ยอาสาตัวเข้ามาช่วย
สุดท้ายคุณแม่คุณแตงโมเลือกทนายกิจสนะ

มีสารวัตรท่านหนึ่งให้เบอร์โทรผมมา ให้ผมติดต่อ อืม
คือจริงแล้วสารวัตรท่านเนี่ยไม่ได้มีอะไรนะครับ
คือท่านบอกว่าผมเห็นแม่แตงโมไม่มีทนาย
คุณเอาเบอร์โทรไปติดต่อกันเองนะไม่ต้องบอกว่าผมให้นะ
คุณไปติดต่อไปคุยกันเอง พอคุยแล้วว่ายังไง พอคุยแล้วค่าใช้จ่ายตอนนั้นบอกคุณแม่คุณแตงโมว่า เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเอาอีกสักนิดหนึ่งย้อนนิดนึง